ดูอะไรที่มันดูแบบเป็นธรรมชาติดู
พาไปที่นี่ดีกว่าเพราะว่าที่นี่นะวิวก็สวย
กินอร่อยก็มีของฝากเขาก็เลิศนะจ๊ะจะเป็นที่ไหนไปล่ะ
ถ้าไม่ใช่ห้องเบียร์จ้า
ห้องเบียร์นี่หรือว่าถ้าจะพูดเป็นภาษากลางภาษาไทย
ร่องเบี้ยนั่นเอง ร่องเบี้ยนี่นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านนาเจริญใหม่หมู่สิบเก้าตำบลแม่เปาอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย
เพราะว่านี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่กำลังเป็นที่สนใจเป็นอย่างมาก
มีนักท่องเที่ยวทั้งคนในจังหวัดคนในพื้นที่
แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างที่ต่างถิ่นรวมถึงชาวต่างชาติก็มามากมาย
เพราะที่นี่แหละค่ะคุณดูบรรยากาศเห็นไหม
มันดูมีความเป็นธรรมชาติมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
มองไปสุดลูกหูลูกตาเนี่ยก็จะได้เห็นทุ่งย่าเขียวขจี
ปลายสุดขอบฟ้าก็มีภูเขาทอดยาวกันแบบนี้
ฟินที่สุดเลย ชมบรรยากาศแบบดื่มดับกันไปแล้ว
แล้วก็ต้องมีกาแฟด้วยสิจ๊ะเขามีกาแฟให้ซื้อหาให้เลือกดื่มตามใจชอบ
แล้วก็ยังมีอาหารการกินอีกมากมายนี่นี่ดีที่สุดเลย
ส่วนใครนะดื่มดำธรรมชาติเสร็จแล้วดื่มกาแฟเสร็จแล้ว
อยากจะซื้อของติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้าน
เขามีร้านค้าโอท็อปให้เลือกอีกด้วยนะคุณนะ
โอ้โหเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าฟินที่สุดเลยทีเดียว
ซึ่งที่ห้องเบี้ยนี้นะคะไม่ได้มีเพียงแต่วิวเท่านั้นที่สวยงามนะคะ
เพราะที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีของเชียงราย
ไม่ธรรมดาค่ะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามของห้องเบี้ยที่เราเห็นเนินเขาลูกเล็กตรงนู้นนะคะ
เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ยังไง
เคยเป็นที่พักทัพของพระยามังราย

ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ผู้ก่อตั้งเมืองเชียงรายเมื่อครั้งที่ยกทัพไปตีเมืองผาแดง
หรืออำเภอเชียงของในปัจจุบันนั่นเอง

ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่จะได้ศึกษาประวัติศาสตร์อีกจุดหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะ

จริงมาที่เดียวได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ
ได้กินอาหารอร่อยได้จิบกาแฟหอม
ชมบรรยากาศดีได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์

ใครที่อยากจะไปสัมผัสด้วยตาของตัวเอง

ห้องเบี้ยหรือร่องเบี้ยนี้นะคะอยู่ที่บ้านนาเจริญใหม่
หมู่สิบเก้าตำบลแม่เป้าอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย
ติดถนนเชียงรายพญาเมงรายเลยจ้า

ถูกต้องขับไปขับไปนะเลาะริมทางไปเรื่อย
สังเกตเลยเนี่ยถ้าเป็นทุ่งย่าเขียวขจีแบบนี้
มีอาคารสิ่งปลูกสร้างที่เป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อย
โอ้โหใช่เลยแวะจอดแวะพักถ่ายรูปกันได้สบายนะจ๊ะ
ชิลนะใช้คำนี้ดูแบบชิลไปเที่ยวแบบสโลไลฟ์
สำหรับใครที่อยากจะหนีความวุ่นวายไปพักผ่อนหย่อนใจแบบสบาย
ได้เห็นทุ่งย่าสีเขียวทุ่งนาสีเขียว
สูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้
แนะนำเลยไปเชียงรายแล้วก็แวะไปเช็คอินที่นี่กัน

คุณจะนอนที่กระท่อมหรือคุณจะนอนที่ทุ่งนาทุ่งข้าวทุ่งย่า